ครับผลการแข่งขันของมวยคู่ที่สอง
กรรมการอานันต์เมฆสวรรค์กรรมการนารินผ่องฮิลัน
และกรรมการยศพลกุมลนันท์ครับมีความเห็นเหมือนกันครับ
ให้ฝ่ายแดงเพชรพงัน สี่สิบเจ็ด และสายันเล็ก สี่สิบเก้า ครับ
โอ้โหน้ำเงิน วันนี้คิดเร็วทำเร็วนะชิงออกก่อนจ่าแจ้งมากพี่ชัยเอกฉันท์ครับ
ท้ายเข้าป้ายไปได้นะครับขาดตั้งแต่เอ่อยกสี่ ครับ
ขึ้นยกห้ามาก็ขาดลอยเลยนะครับส่วนคู่รองการถ่ายทอดสดนะครับ
คู่นี้เป็นศึกล้างตานะครับมุมน้ำเงินเคยแพ้มาก็จริง
แต่ช่วงหลังฟอร์มสดเหลือเกินนะครับสามฟอร์มหลังไม่แพ้ใครเลยครับ
ส่วนวันนี้จะเป็นยังไงจะล้างตาได้สำเร็จหรือว่าจะแค้นฝังหุ่นนะครับ
ขวานิชสังรอด ครับมวยรองคู่เอกของเราวันนี้ครับฝ่ายแดงขุนศึกอพิมลศรีชื่อนิกรเดชโมอายุสิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดอุดร
ชกมาแล้ว แปดสิบสี่ ครั้ง ชนะ หกสิบ แพ้ ยี่สิบสี่ ครั้ง ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนน อินทราชัย ชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับ ฉลามศึกสขวานิชสังรอดครับ ชื่อทัศพงศ์ศรีขาบอายุ สิบเก้า ปี เป็นชาวจังหวัดนครปฐม
มวยทั้งคู่นี่เคยมาโชว์ฟอร์มที่ไทยรัฐแล้วนะหลายครั้งแล้วครับครับ อ่าก็คุ้นเคยกับ

เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมปี ห้าแปด ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ
ทางฝ่ายแดงขุนศึกเป็นฝ่ายชนะคะแนนโชติชัย

แต่ว่าสามฟอร์มหลังนี่ชนะมารวดเลยครับ

ฉลามศึกหรือว่าโชชัยปสุวรรณโชธเดิมนะครับ
ฝีมือดีครับรายนี้แข้งซ้ายจัดจ้านนะครับ
กำปั้นก็พึ่งพาได้ร้อยละบาทที่พลิกเกมมาแล้วครับ

มุมแดงก็มี น้องแทมนะครับ

แต่หัวใจเขาหล่อมากครับเพราะว่ารักมวยไทย
ครับกรรมการผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ

ถอดมงคลให้กับฉลามศึกนะครับ

ขณะที่น้ำเงินนี่ได้รูปร่างสูงยาวกว่า

มีหมัดกับศอกด้วยพี่ป่าหนึ่งร้อยสามสิบสองน้ำเงิน
โชชัยปสุวรรณโชธนะครับ
หรือว่าฉลามศึกสขวานิชสังรอดโชชัยนี่มันจะโชดช่วงหรือเปล่า
ในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสอง สดดิ แล้วตอนนี้เขาสดมากนะ สดเพราะเปลี่ยนชื่อ
จากโชคชัยมาเป็นฉลามศึก แพ้ยากเลย
เด็กนครปฐม แม่ พูดถึง นครปฐมคุณแม่นาดิตมันมีมีมวยเอกตัวหนึ่งดัง มากเลย สิงห์ปฐมพงศ์สุรการนะ สูง ยาวรูปร่าง ใกล้เคียงกันอย่างเงี้ย อ่านี่จาก อืม ใกล้ๆนี่เองใครใครใคร โอ้ สิงห์ปฐมนี่สุด ยอด ใช่ ใช่สิงห์ปฐมพงศ์สุรการนะ
นครปฐมนะครับน้ำเงินฝ่ายแดงนี่จากอุดรลูกศิษย์ประธานเอกบางไทรเมื่อสักครู่นี้เสื้อลายหน้าตาอ่อน

มันต้องดึงคนรุ่นใหม่เข้ามาสู่วงการ
เพราะว่าวงการมวยของเราจริงมองไปมองมาเห็นแต่รุ่นเก่าๆทั้งนั้นเลย

ที่ว่ามงคลถอดคาถาไปเมื่อสักครู่นี้นะ
เนี่ยเราต้องสนับสนุนคนรุ่นใหม่ขึ้นมา
ใช้สีเสื้ออพิมลศรีนะแดง อืม

เปิดเกมหมัดอันตรายนะครับ

ครับเป็นมวยในสังกัดของ
พลตำรวจตรีอัคราเดชพิมลศรีนะครับแดง

มัดกับศอกขุนศึกนี่จะให้คำตอบได้หรือเปล่า

อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะ
ท่านต่อจะไม่มาแล้วอย่างที่บอกพี่ป่าจะไม่มาแล้วแบบนี้
คือยี่ห้อของศึกยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบัน
แล้วสองยกนะสามยกเข้านี่สลบเลยนะสองคู่เลย
ภาษามวยก็ดูแล้วเน่าเข้าดูแล้วเน่าเข้าเข้าแล้วเน่าเลย

ประเภทดูเขาเล่นกับเล่นให้เขาดูนะมันต่างกันเยอะเลย
ต้นต้นก็เล่นเล่นต้นต้นก็เล่นดูเขาเล่นนะ
ไม่ตอนต้นก็เล่นเขาดู ต่อไปก็ดูเขาเล่น เล่นให้เขาดู
เนี่ยพอเข้าตาก็ดูเขาเล่นแล้วเพราะหมดแล้วสองคู่
แต่ว่าตอนนี้คู่สาม อยู่ยาก
ก็บอกแล้วเรื่องหมัดมวยมันกล้วยปิ้ง เล่นมวยต้องเล่นมวยรองวันทรงชัย
พลิกตลอด ไม่มีอะโบบวมหมดอะมวยวันทรงชัยเนี่ย ประเภทแบแบนี่เป็นไง
กลับบ้านเก่าหมดอะ แข้งซ้ายสวยนะครับเมื่อสักครู่น้ำเงิน นี่ ทักทายก่อนแต่ ต้อง
ติดตามเกมของมวยคู่นี้นะ ซึ่งก่อนการชกบรรดาเกจิอาจารย์ไม่ว่ากี่สำนัก
บอกว่าฝ่ายแดงดูได้เปรียบหน้าเสือแข็งแรงเชียร์ดี หนักหน่วงรุนแรง
ขนกองเชียร์มาเยอะด้วย อันนั้นเป็นการวิจารณ์ของนักนักวิจารณ์นะ ภาพภายนอก
แต่ว่าเกมตอนนี้ต้องดูนะต้องดูว่าจะเป็นอย่างที่เขาวิจารณ์หรือเปล่านะครับ
น้ำเงินไม่กลัวนะหมดยกที่หนึ่ง
มวยรองคู่เอกของเราแล้วครับผ่านมาแล้วยกแรกครับ
ฝ่ายแดงนี่ขุนศึกนี่เข้าไปโดนทางด้านฉลามศึกถีบเสียหลักเลย นี่
ต่อยหมัดแรกครับ ทางขุนศึกต่อยหมัด เตะขวาเข้าติดต้นแขน
นะครับ ตามต่อยกที่สองคู่รองการถ่ายทอดสดครับ

ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับณรงค์ธนจันทร์ให้คะแนนสามคน
อำนาจสายฉลาดยศพลสุกุมลนันท์ ร้อยตำรวจเอกสัญญา

ขอบคุณคุณภัยปัญญาลักษณ์คุณเฉลิมพงษ์เชี่ยวสกุล

ที่มอบกรรมการมาทำการตัดสินทุกๆวันเสาร์

ก็เรียกว่าศึกยอดมวยไทยรัฐที่ตรงนี้ความเชื่อถือสูงนะ

คือคือการจัดที่ยอดมวยไทยรัฐตรงนี้จะเน้นตลอดนะ

ว่าคุณดูเนี่ยปากรพระจันฉายกิ่งซางปากกาเหล็กลูกนิมิต

มวยมวยพวกนี้มวยค่าตัวเงินแสนต่อยรายการเงินล้านทั้งนั้นทั้งสิ้นเลย
เน้นมวยพลิกด้วย แล้ววันนี้เห็นไหมเพชรลำสินอย่างเงี้ย

โอ้หมัดขวา เนี่ยต้นๆอันตรายแบบนี้ครับขุนศึก
ต้องการเช็คบินก่อนนะไม่อยากอยู่ยาว
อยากจะกลับเลยอยากกลับสงการแล้ว
อันตรายมากเลยนะหมัดที่ออกนะหนึ่งสอง
เสียวหวัดเสียวเลยว่าอย่างนั้นเธอออกมานี่
มีสิทธิ์นับน็อกทันที
น้ำเงินขยับนี่มีแข้งขวานะพี่ป่าอันตรายนะ
สงสัยเกมน่าจะดูกันยาวแล้วนะคุณผู้ชม

นี่ มวยชนะบ่อยๆมันไม่กลัวแพ้มันได้ใจ
กล้าบวกกล้าออก เออเป็นไปได้เป็นไปได้
จากที่เปลี่ยนชื่อนะ เริ่มดูดีขึ้นมาเลยนะ
ฉลามศึกแข้งซ้ายหน้าเตะแล้วซ้ายคอยยับ
ว่าไปเรื่อยครับนี่เกมในยกที่สองนะครับตอนนี้บนล็อกวุ่นวายแล้ว
น้ำเงินถ้าวันนี้มีตีนซ้ายมาแบบนี้ขุนศึกเหนื่อยเลย
ดึงซ้ายมาครับทำให้ขุนศึกนั้นออกหมัดออกศอกขวาไม่ได้

หลอกหลอกก่อนหลอกแล้วเตะขวา
หลุดครับลูกนี้เจอสวนด้วยแข้งขวาเช่นเดียวกัน
หลุดไม่ได้นะครับมวยระดับแบบนี้แล้ว
ออกอาวุธกันนี่หวัดเสียวทั้งคู่นะครับคุณผู้ชม
กับมวยใหญ่ร้อยสามสิบสองปอนด์
ไม่หนีมากด้วยวันนี้ไอ้เจ้าฉลามศึก
พร้อมสู้ ได้ใจอะ
ช่วงนี้ได้ใจแข้งซ้ายหน้าเต็มๆครับลำตัวจับเข้าไป
มีตีหน้ามาแบบนี้สร้างความลำบากใจให้ขุนศึกเลย
ใส่การ์ดเนี่ยจังหวะยืดหมัดขวาออกไปโดนขึ้นมาก้านคอเลยนะ
ทีมงานเอกบังไซครับ นี่ครับเจอแข้งซ้าย
โอ้โหซ้ายยับเต็มหน้าครับหน้าแงนหน้าหงาย
ขุนศึก ต้องเป็น ต้องเป็นฝ่ายขยับเปิดเกมแล้วก็ศึกไหนจะแน่กว่ากันครับคุณผู้ชมติดตามฉลามศึกไม่กลัวพี่ปะ
ศึกยอดมวยไทยรัฐ นี่นี่แน่นอน ของก็ดีจริง
ครับ คอยสวนคืนด้วยหมัดเช่นเดียวกันนะครับฉลามศึก
นี่ครับไม่ใช่มีหมัดอย่างเดียวแข้งขวาเสริมสลับมาด้วย

วันนี้ออกอาวุธของไอ้เจ้าฉลามศึก
ครับมวยรองคู่เอกของเรานี่ผ่านมาแล้วสองยก
นี่ภาพช้ายกที่สอง ทาง
ทางฉลามศึกนี่หวดแข้งขวา
หลุดโดนฉลามศึกนี่หวด โต้ต่อยหมัดแรกเลยเข้าเต็มหน้าเลยครับขุนศึกซ้ายขวา พี่เลี้ยงลง ยกที่สาม โอ้โหแลกกันคนละหมัด ครับไปติดตามต่อคุณอธิวัฒน์และคุณชา
ชัยครับ ท่านผู้ชมครับไปบนเวทีนะครับนี่เป็นเข้าสู่การชกในยกที่สามของรองคู่เอกในวันนี้แล้วจบรายการศึกวันทรงชัยยอดมวยไทยรัฐนี่เขาบอกว่าจบแล้วมีศึกวันทรงตัวด้วยนะ
ในวันนี้เป็นเกมการละเล่นนะครับ ก็ติดตามทางไทยรัฐทีวีครับแล้วต่อด้วย
ร้องได้ให้ล้านไปบนเวทีก่อนยกสามแล้วพี่ปาก

ต้องเปิดเกมแล้วแดงช้าแบบนี้โดนเก็บกินเรื่อยเลยเจ็บนะ
เรียกว่าสถานการณ์ในสตูดิโอลาดพร้าวร้อยหนึ่งตอนนี้วุ่นวายเฮียแสงชี้แดงเฮียแสงชี้
น้ำเงินวุ่นกันไปวุ่นกันมาแล้วครับไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นต้องชมอีกสองยกที่เหลือที่ตรงนี้

ต้องเปิดเกมโดยตลอดนะครับขุนศึกอพิมลสีแดง
ขวาต่อยขวามีศอกมีหมัดด้วยแต่วันนี้น้ำเงินแม่มันโดนแล้วไม่สะเทือน
แล้วโต้ตีนซ้ายมาแต่ละตีนนี่มันเข้าตลอดขุนศึกนี่บังไม่ทัน
วันนี้ตั้งรับแน่นเนียนดีเหลือเกินนะครับฉลามศึก
ต้องเน้นต้องเปิดเกมนะครับขุนศึก
แข้งซ้ายหน้าสาดขยับเดินเข้าหาขู่มาเรื่อยครับ
ต้องมีตีนซ้ายบ้างอะขุนศึกถ้ามีตีนขวาอย่างเดียวก็ไปโดนตีนหน้าของของน้ำเงินทุกที
เตะขวาเตะซ้ายเตะได้หนักแน่นเนียนดีเหลือเกินนะฉลามศึก แต่ว่าขุนศึกยั
ไม่ยุบยังไม่ยอมครับต้องเปิดเกมต้องคู่มาเลยเอารับแข้งโอ้เจอเข้าไปเต็มๆเลยเจอสวนด้วยหมัดขวาเข้าไป หายเก๋งเลย นับเลย หงายท้อง เลย
เข้าไปเต็มๆนะแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะยังประมาทไม่ได้นะ
หมัดหนึ่งสองแรก ต้องบวกแล้วบวกเลย

ดเอาต่างฝ่ายต่างโดนนี่คือความสนุกความเข้มข้นของมวยทีวีสุดยอดทั้งคู่เอาต่างฝ่ายต่างแลกต่างฝ่ายต่างโดนเอาใครหล่นใครหล่นใครโดนเอาไว้ยังไงหมัดแม่
ต่อขวาขวาต่อขวาเปี้ยงเปี้ยงโอ้โหอันตรายครับหวาดเสียวทั้งคู่นะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ดูแล้วเหมือนมวยสากลแล้ว ต้องเดินแล้วครับแดง บวกอย่างเดียวครับตอนนี้
อยู่ข้างนอกเสียเปรียบเอาแล้วเอาเอาเอาพี่ปา โดนแล้วมี เมานะ มีเมา มี เมา มีเมา เอา เอา เอาเ ปลี่ยนเสิร์ฟหรือเปล่า เปลี่ยนเสิร์ฟ หรือเปล่า
เปลี่ยนเสิร์ฟ หรือเปล่าเอาลงไม่ ลงลง ไม่ลงลงไม่ลงเอาต่างฝ่ายแต่โอ้โหดูอันตราย ทั้งคู่ เยี่ยมยอด เยี่ยมยอดอ้าวหล่นดิ หล่นดิแบบนี้ โต ไป ต่อยไปบวกกับมวยอาชีพได้ไงเล่า โอ้ใครอยู่ใครไปครับ
คนละนับไหม คนละนับไหมพี่ปา โอ้โหหล่นหล่นเลย หล่นเลยแบบนี้ ทันควันเลย เรียบร้อยเลยโอ้โห มาดูครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ หมัดมวย
แม่แล้วโดนทีหลังเสียเปรียบด้วยดิ พี่ป่า ฮ่าไปเมาทีหลังอะเมาทีหลังเสียเปรียบดิคนละนับแล้วนะคนละนับแล้วนะ เอายังต้องลุ้นกันต่อครับ ยังต้องลุ้นกันต่อลงไม่ลงลงไม่ลง
บวก โอ้โหโอ้โหโอ้ไหวหรือเปล่า ไหวไหมเปลี่ยนชื่อมาแล้วนะน้ำเงินเปลี่ยนชื่อแล้ว โอ้โห มวยของพลตำรวจตรีอัคราเดชพิมลศรีวันนี้หัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยจริงๆครับแดงหมดยกที่สาม โอ้มวยรองคู่เอกของเรานี่พลิก

ลง ไปล่วง ลงไปครับแรกครับ นี่ครับ ครับขวาครับ สวนเข้าจังหวะแรกนะที่โดนนับไปก่อนขุนศึก โอ้ย
ไปฮะ ครับลงไปฟังกรรมการ ได้ดูทุกมุมนะครับ
จากนั้นก็มุมกลับกัน ฝ่ายแดงกับขุนศึกนี่ก็ ยั่ว
ครับเดินเข้าต่อยหมัดซ้ายขวา สะสมจนเมาอะทนไม่ไหวร่วงลงไป อ่าเนี่ย

นับคืนนะครับยกสามยกเดียว ได้ไป คนละหนึ่งนับ ครับ ยกเดียวกันคนละ
โอ้โห โคตรมันเลยครับ

ครับ เอาตามต่อ

หลังจากที่โดนนับแล้วมันได้นับคืนนะครับขุนศึก
ตอนนี้ค่อยๆขยับเจอแข้งขวาโต้คืน
เจอแข้งขวาโต้ขืนมาทั้งแข้งทั้งหมัดสารพัดอาวุธครับคู่นี้

ต่อยขวามาเป็นลูกคู่เท่ากันเลย

แม่ถ้าเล่นเชิงแบบนี้น้ำเงินดูดีขึ้นมาอีกนิดนึง

เกมที่เยี่ยมยอดมากครับคุณผู้ชม
นี่ครับแข้งขวาเตะเนียน

ไอ้เจ้าฉลามศึกขุนศึกขยับเปิดเกมครับ
โต้ด้วยแข้งขวาเจอหมัดขวา

สารพัดใส่สู้กันเบียดมากครับคุณผู้ชม
ฉลามศึกนี่มารอจังหวะสองนะครับ

โอ้โห กระพริบตานี่ไม่ได้เลยนะพี่ปาก

อย่างนี้หลายคนถามว่าดุเดือดมีไหม

ถ้าเราควักได้นี่อยากจะควักให้เลยนะ
ต้องบันทึกไว้นะเป็นคู่เดือดของไทยรัฐอีกคู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชม
เลยคู่นี้ ยกสามน้ำเงินมันเจ๊งแดงเจ๊งชัยไปแล้วแม่

ต้องบอกว่าเป็นคู่ดูเดือดของไทยรัฐอีกคู่หนึ่งครับคุณผู้ชม
มาในยกที่สี่ครับแข้งขวาเริ่มทำงานได้ดีครับ
เจ้าฉลามศึก ขุนศึกเปิดเกมเดินตลอดเจอแข้งซ้ายติดบัง
ขยับเดินขวาไม่ขวาขวาตำตัว
คุณผู้ชม ชี้กันไปชี้กันมา
ต่างฝ่ายต่างชี้กรรมการเท่านั้นเป็นผู้ชี้ขาดให้ใครแพ้ชนะ
พูดง่ายหมดสี่ยกนี่ไม่เห็นตัวนะครับท่านผู้ชม
ไม่รู้จะออกแบบไหนมันนับน็อกแตกนี่มันเกิดขึ้นได้หมดเลยบวกอีกแล้ว
แดงเดินช้าไปนิดนึงครับขุนศึก
น้ำเงินนี่รู้เลยครับไม่จำเป็นนี่ไม่แลกโอ้โหโดนตีนขวา
เดินเข้าไปผิดจังหวะแบบนี้โอ้โดนขวาบวกขึ้นมาน่ากลัว
ไอ้เจ้าฉลามศึก ถูกฉลกกับชื่อหรือเปล่า
นี่ไม่ใช่โชชัยนะนี่คือฉลามศึก

แล้วตั้งแต่เปลี่ยนชื่อมาเนี่ยฟอร์มมันสดใสซาบซ่าด้วย

ยกที่สามประมาทครับไปเผลอแลกเข้าไง

เตะเก็บกินไปเรื่อยครับบวกเข้าไปเรื่อย
แข้งขวายังใช้งานได้ดีเลยครับน้ำเงิน

ซ้ายคอยยัดเอ้าบิ๊กเดียมหักลงไปทั้งคู่
หักพลิกเท ออกลีลาเลยปลายยกที่สี่
ภาพช้าของรองผู้เอกเราครับยกที่สี่ที่ผ่านมา
ทางด้าน ชกฉลามศึกครับหวดแข้งขวาเข้าลำตัวครับ
ขุนศึกเกี่ยวขาได้ต่อยหมัดขวา

มวยคู่นี้สนุกสูสีอาวุธทันกันเลย ครับ
ครับ ใช้ เหลี่ยม ก็ ยกสี่นี่ฉลามศึกเองไม่แลกด้วยนะพี่ชัยนะ

ใช่ครับทำได้สวยงาม

ขุนศึกต้องตื้อเลยครับตื้อเหมือนจีบผู้หญิงครับ
เช้าถึงเย็นถึงถึงจะแซงเข้าป้ายได้ครับ
คู่นี้นี่ยังกับเขียนบทเอาไว้เลยครับ

แม่หมดยกพี่ป่าที่มุมแดงนี่บอกว่า
ให้เดินแล้วต่อยลำตัวอย่างเดียวนะครับตั้งแต่ยกที่สี่
พอต่อยไม่ได้ยกที่ห้ายังบอกให้ต่อยลำตัวอยู่

มวยอย่างนี้ผมว่ามันมันใส่สู้กันแบบชนิด
เหนือคำบรรยายจริงครับคุณผู้ชม

มันมันไม่มีที่หยุดที่ว่างเลย
ตอนนี้ก็เหลือที่น้ำเงินอย่างเดียวแล้ว
จะเซฟยังไงจะป้องกันตัวยังไง
แต่มวยแบบนี้ครับตัวเองน้ำเงินนี่เป็นมวยถนัดอยู่แล้วนะ
คู่ต่อสู้เดินเข้าหาแล้วออกแบบนี้เลย
ถ้าพลาดมาโดนหมัดสองหมัดหล่นได้อีกนะ

ของไอ้เจ้าฉลามศึกมันมาดีเป็นพิเศษเลยนะ แม่ต่อย

ขุนศึกก็ต้องเปิดเกมแล้วครับมานิ่งมารอไม่ได้ครับ
สายตาคอยดูฉลามศึกซ้ายคอยถีบ
ซ้ายคอยเตะเบาเน้นหมัด
ออกออกมาแล้วขยับออกไม่ไม่รอไม่นิ่งซ้ายคอยยับ

ตอนนี้ต่อยเอายังไม่ยังไม่ปิดเกม

เกิดขึ้นได้นะ
น้ำเงิน บวกโอ้โดนอีกแล้ว
งามเมื่อขวานบินไหม ถ้าโดนเข้าไปช็อตหยุดได้นะจังหวะแบบเนี้ย
จังหวะโยนเข่ามาแล้วบวกหมัดเนี่ยหล่นนะพี่ปะ
ก็ว่ามีเสียวทุกลูกนะครับทุกหมัดที่ออกของไอ้เจ้าขุนศึก
อันตรายทั้งสิ้นครับโอ้ดูครับ
เน้นในเน้นในแต่ว่ามันสู้จริงนะครับ

วันนี้ขุนศึก

พยายามจะสวนด้วยหมัดฮุกด้วยซ้ายตามด้วยขวา
แม่เสียวไปเสียวมาครับ

ห้าวพอตัวเลยนะครับ

โอ้โหนี่ครับคือความสนุกของยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ทุกวันเสาร์สองโมงเย็นนะครับ

มวยเงินแสนเพชรลำสินชห้าพยักษ์
ใส่กับผลหลวงสิทธิ์บุญมีต่อกันสองปอนด์นะ

ขนาดเคยเย่นกับพวกแสงมณีอย่างนี้มา

แล้วเคยมาชกศึกยอดมวยไทยรัฐมาแล้วด้วยนะ

น้ำเงินเนี่ยเวลามวยเดินเข้าหาเนี่ยตัวเองเลือกแล้วมันถนัดกว่า

เลยหลับหูหลับตานี่ไม่ต้องเลยครับยังไงก็ต้องให้คู่นี้เพราะทำได้ดี
แม่โดนนับไปก่อนนี่พลาดนะครับ อุตส่าห์เอานับกลับคืนมาได้ครับ
สุดท้ายแล้วแม่แซงกลับมาไม่ได้แต่ชกได้ดีนะครับขุนศึก
ผู้ชนะนะครับ ฉลามศึกสขวันนี้สังรอด
ชนะคะแนนขุนศึกอพิมลศรีไปรองคู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐ